ส่วนที่ดอนเมืองไม่ต้องพยากรเลยค่ะฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้
แล้วเชื่อไหมคือขนาดมีฝนโปรยปลายลงมาตลอดทั้งคืนนะ
แต่ว่ามวลชนที่มาปักหลักรอรับคุณทักษิณเนี่ยเมื่อคืนเขาก็ไม่ได้ย่อท้อค่ะ
ดังนั้นบรรยากาศณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
นี่คุณวิมลวันนะคะอยู่ที่คลังสินค้าที่สนามบินดอนเมืองแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยค่ะเชิญค่ะคุณวิมลวันค่ะ
ตั้งแต่ช่วงตีสี่ที่ผ่านมามีกลุ่มเสื้อแดงทยอยเข้ามา
กลุ่มผู้สนับสนุนนายทักษิณทยอยเข้ามาสมทบในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งแก่นำของกลุ่มเสื้อแดงคนชมรมคนรักทักษิณนั้นก็บอกว่า
คาดว่าจะมีมวลชนมารอรับคุณทักษิณเนี่ยในเวลาประมาณเก้านาฬิกาเนี่ย
กว่าห้าพันคนด้วยกันนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไทยรัฐทีวีนะคะ
ไปดูบรรยากาศของคนเสื้อแดงที่ถนนเทวริสพันลึกในขณะนี้นะคะ
เดี๋ยวช่างภาพของเราค่ะจะแพลนไปให้ดูนะคะภาพบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมนี่เป็นกลุ่มคนรักทักษิณหรือว่า เอฟ ซี คนเสื้อแดงนะคะ
จากหลายหลายจังหวัดด้วยกันนะคะก็ตอนนี้มาถือป้ายรอรับทางด้านของคุณทักษิณเลยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้นะคะก็คือบริเวณของถนนเทวริสพันธ์ลึกนะคะ
ซึ่งอยู่ด้านข้างท่ากาศยานนานาชาติดอนเมือง
แล้วก็บริเวณทางออกของเอ็มเจสสำหรับเครื่องสวดบินส่วนตัว
ที่คาดว่านายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
จะเดินทางกลับไทยในช่องทางนี้
ก็จะเห็นได้ว่ามีทางด้านของพี่กลุ่มคนเสื้อแดงนะคะ
นำป้ายขนาดใหญ่นี่ป้ายก็ถือมาด้วยนะคะ
มาถือแล้วก็รอที่จะต้อนรับทางด้านของคุณทักษิณ
มีทั้งจังหวัดน้องคายจังหวัดลบบุรี
หลายจังหวัดด้วยกันนะคะที่มารอต้อนรับอยู่ในขณะนี้
เราจะเห็นได้ว่ามีการตั้งเต็นต์แล้วก็จุดแจกจ่ายอาหารและเครื่องดื่ม
รถเครื่องเสียงสำหรับประชาชน
แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เรื่องราวต่างด้วยนะคะคุณผู้ชม
โดยตลอดทั้งคืนค่ะโดยเฉพาะช่วงประมาณตีสี่ที่ผ่านมา
ก็มีรถตู้รถบัตรจากหลายจังหวัดนะคะ
เช่นจังหวัดน้องคายจังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุบลราชธานี
ตากลำปางและก็จังหวัดเชียงใหม่
ทยอยนำมวลชนที่สวมใส่เสื้อสีแดง
มีข้อความสนับสนุนและให้กำลังใจนายทักษิณชินวัฒน์
สมทบกับกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาปักหลักค้างคืน
รอตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนายนิยมนพรัชหรือว่าเคเสื้อแดง
ไปคุยมาเมื่อช่วงประมาณตีสี่ที่ผ่านมาคาดว่า
วลชนเสื้อแดงผู้สนับสนุนนายทักษิณ
จะเดินทางมารอรับที่ถนนเทวริสกว่า ห้าพัน คน
ซึ่งตัวเองในเคนี่แหละค่ะในฐานะคนเสื้อแดงกรุงเทพ
ก็เลยทำตัวเป็นเจ้าของบ้านค่ะ
ห้องรับแขกรอรับมวลชนประสานการขอใช้พื้นที่
หาน้ำหาข้าวให้กับมวลชนขอรถห้องน้ำมาอำนวยความสะดวกด้วย
เคเสื้อแดงอยากเห็นนายทักษิณลดกระจกโบกมือทักทาย
และจะยิ่งปราบปลื้มไปกว่านั้นนะคะ
ถ้านายทักษิณเนี่ยลงมาทักทายได้ก็เชื่อว่าอาจจะไม่ค่อยสะดวก
แต่มาได้ก็จะเยี่ยมมากเลยค่ะคุณเคบอกนะคะ
เคเสื้อแดงก็ยังวอนสังคมด้วยนะคะว่าอย่าเอานายทักษิณเนี่ยไปเชื่อมโยง
เกี่ยวกับการเมืองในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี การที่บอกว่านายทักษิณเนี่ย
น่าจะเป็นตัวประกันทางการเมืองเพราะว่านายทักษิณก็คนไทยคนหนึ่ง
ที่ถูกรัฐประหารนะคะที่ควรจะได้กลับบ้าน
กลับมาแผ่นดินไทยได้ทุกวันแล้วก็เวลาค่ะ
ไปฟังเสียงในขณะที่มีการสัมภาษณ์เคเสื้อแดงซึ่งเป็นแก่นำค่ะ
เราอยากให้ถ้าเปิดกระจกเราให้พี่น้องมวลชนเห็นหน้าหน่อย
อันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องมวลชนทุกคนจะมีความสุข
คนที่มาจดใจจดใจจ่อรอเนี่ยผมถึงผมคุยกับเพื่อนและทีมงานไว้ว่า
ผมจะให้นั่งข้างทางด้านซ้าย
เพราะท่านจะออกมาแล้วขับรถผ่านมาเรื่อยเรื่อยถ้าขับรถผ่านมาเนี่ย
สิ่งที่เราอยากเห็นเลยคือนายกเปิดกระจกลงมา
แล้วทักทายพี่น้องทุกคนนายกทักษิณควรได้กลับบ้าน
ไม่ว่าจะวันไหนก็ช่างอย่าไปโยงการเมืองเลย อ่า
ไม่ว่าใครที่อยู่นอกประเทศน่าจะได้กลับบ้าน ต้องกลับหมดทุกคนนักโทษทางการเมืองที่ลี้ภัยหรือหนีคดีไป
ผมเชื่อว่าหลังจากคุณทักษิณกลับมาแล้ว ทุกอย่างจะต้อง เริ่มเคลียร์
แล้วบุคคลเหล่านั้นพี่น้องเหล่านั้นต้องกลับมาเพราะคุณมีสถานะเป็นคนไทยนะ มีข้าวปลา
ฉันได้คุยกับทางด้านของมวลชนเสื้อแดงที่เดินทางมาถึงตั้งแต่ค่ำตั้งแต่เช้ามืดนะคะ
บอกว่าการเดินทางจากหลายจังหวัดมาตั้งแต่หัวค่ำไม่ว่าจะเป็น สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหนึ่งทุ่มจนถึงช่วงเช้าวันนี้ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย
เพราะว่าทุกคนอยากจะมาต้อนรับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
คุณผู้ชมคะเบื้องหลังของดิฉันเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงอีกกลุ่มนึงและถามกันว่ากว่า ห้าพัน คนที่บอกว่าจะมาที่ถนนเทวฤทธิ์นั้นจะไปอยู่ที่ไหนกัน
นี่แหละค่ะก็จะอยู่บริเวณริมฟุตบาทแบบนี้นะคะยาวไปเรื่อยเลย
แล้วก็กดกระจกหรือรถกระจกหรือเปิดกระจกออกมาทักทายมวลชนก็จะเป็นเรื่องที่ดี
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาดิฉันถามมวลชนว่า
หลังจากที่คุณทักษิณไปที่ สารดีกาแผนกอดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้ว
และเดินทางไปที่ราชธรรมหรือว่าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

หลายคนบอกว่าหลังจากที่ออกจากท่ากัศยานดอนเมืองแล้วนะคะ
ก็จะเดินทางไปรอนายทักษิณที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะจากที่บริเวณท่าอากาศยานดอนเมือง

ค่ะขอบคุณนะคะคุณวิมลวันนี่ได้เห็นบรรยากาศในช่วงเช้ามืดแบบนี้
เดี๋ยวคุณวิมลวันกับคุณสิริวัลสองคนนี้จะเกาะติดอยู่บริเวณด้านในเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพแรกที่ถ้าเกิดว่าคุณทักษิณก้าวเท้าลงแผ่นดินไทย
แล้วออกมาด้านหน้าค่ะนี่ได้มีภาพให้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ